แต่ออกจากปากผู้หญิงคนนี้
กลับกลายเป็นคำที่คนทั้งประเทศต้องเอามาใช้หมด
ลูกเกดเมทินีค่ะ
มีงานแล้วก็มีท่านนายก พูดด้วย
อ๋อเหรอฮะท่านนายกเอาไปพูดด้วย

นี่ดวงชะตาแฟคอยู่กับความจริง ปากจัด
คือน่ากลัวไงนี่น่ากลัวนะไม่ธรรมดานะ

เลิก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์

เกดรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันมีดีกว่านี้มาแล้ว
รถเราแต่งแล้วเราจะทำยังไงล่ะ อ๋อเหรอ
มันคือเรารู้สึกว่า เราไม่สู้ เรา
นางยังรอให้มันดีกว่านี้
บอกได้เลยว่าไอ้พวกเฟกๆอะไรเนี่ย
อย่าเป็น เพราะว่าคนดูออกค่ะ
คุณต้อง real แล้วคนจะรัก
โปรดติดตามตอนต่อไป